มีการขุดบ่อบาดานแต่ว่าเอ๊ะทำไมชิมดูแล้วน้ำมันซ่าเหมือนโซดา
เอาล่าสุดลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ
กินต้มกินแล้วมันจะซ่าติดลิ้นเหมือนโซดา อ๋อเหรอ เออเอามันซ่าได้ยังไงล่ะทีนี้
บ้านเพิ่งเจาะครับหวังว่าจะเอาน้ำมาใช้ด้านการเกษตรแต่กลับ

เปล่านะหรือว่ามันเป็นเหมือนที่ ห้วยกระจอกที่กาญจนบุรีหรือเปล่าที่มันมีแร่ธาตุเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
ล่าสุดภูมิในการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาน
เขตเจ็ดกำแพงเพชรคุณสรศักดิ์สอนแก้วลงพื้นที่ไปแล้ว
พร้อมกับอุปกรณ์ไปเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบ
มันมีความเป็นกรดมากกว่าน้ำดื่มปกติ
ซึ่งน้ำบาดานที่ได้มามีลักษณะใสอาจจะเกิดจากการเจาะของบ่อบาดาน

เพราะว่ามันต้องผ่านชั้นหินต่างชั้นหินชั้นดินชั้นทราย
แล้วก็อาจจะไปถึงชั้นหินปูนข้างล่าง
ทำให้เกิดลักษณะนี้ขึ้นมากับน้ำบาดานก็ได้
แต่ก็ยังไม่ควรที่จะเอาไปดื่มเนื่องจากว่าอาจจะเกิดเรื่องของการเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะได้ถ้ามันมีสารตกค้างต่างๆนะโดยตัวอย่างน้ำเนี่ยเอาไปตรวจสอบแล้วคาดว่าจะทราบผลในหนึ่งสัปดาห์นะฮะแล้วก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะฮะก็ย้ำว่าชาวบ้านอย่าเพิ่งไปดื่มนะ